กระทู้นะฮะกระทู้ก็ผมยังมีความเห็นว่าควรมาตอบ จะตอบว่าไม่ตอบหรือตอบว่าอย่างไรก็ควรจะมาตอบ
ถ้าไม่ตอบก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นก็คือแจ้งมาเหตุที่ไม่ตอบตามที่กฎหมายเขียนไว้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเคยขีดเส้นใต้การเมืองไว้เมื่อวันเสาร์ก่อน
ว่าในทางการเมืองนั้นเนี่ยเรื่องที่ เริ่มต้นเป็นเรื่องเล็กๆเริ่มต้นมองว่าเป็นเรื่องหยุมหยิม
แต่ให้ระวังเถอะ เรื่องเล็กๆเรื่องหยุมหยิม มันจะบานปลายกลายพันธุ์เป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องคอขาดบาดตายขึ้นมาได้
ถ้าไม่รู้จักบริหารจัดการ
เรื่องปมถวายสัตว์ ก็อยู่ในประเภทนี้แหละครับ
เริ่มต้นขึ้นมาก็กลายเป็นเรื่องที่ ดูว่าเป็นเรื่องเล็กๆไร้สาระหยุมหยิม
คุณปียบุตรเอานำเรื่องนี้มาหารือกับประธานชวนในสภา
ก็ไม่มองไม่มีใครมองเห็นว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา

วันนี้เรื่องปมถวายสัตว์ กำลังบานปลาย จากเรื่อง กระทู้
กำลังจะบานปลายเป็นการขอเปิดอภิปราย ทั่วไป
กระทู้นั่นถามคนเดียวตอบคนเดียว
สมมุติว่าคุณปียบุตรไม่ใช่สมมุติล่ะ
ถ้านายกมาตอบคุณปียบุตรเป็นคนถาม
ถามได้สองครั้งสามครั้งนายกก็เป็นคนตอบ
ตัวต่อตัวดวนเดี่ยว เป็นเรื่องของกระทู้
แต่ว่า พอกลายมาเป็น ขอยื่นญัตติอภิปราย ทั่วไป
โดยไม่ต้องลงมติ ไม่ต้องลงคะแนน
อันนี้แหละ สอสอทั้งสภาร่วมแจมได้ด้วย
ร่วมอภิปรายได้ด้วยหลายคนเลยครับ
ฝ่ายค้านเนี่ยเขาตั้งท่าไว้หลายคนมาก

ฉะนั้นแทนที่จะเป็นรายการดวนเดี่ยวตัวต่อตัว
ระหว่างคุณปิยบุตรกับนายก ก็จะกลายเป็นเรื่อง
ขอโทษมวยลุมละคราวนี้
เพราะว่านายกจะต้องเจอการอภิปรายของฝ่ายค้านอีกหลายคน
นี่ไงครับที่บอกว่า ถ้าปฏิเสธยาเบาก็ต้องเจอยาแรง
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า กำลังสู้กันอยู่ด้วยเหตุผล
เพื่อจะให้ประชาชนรู้ว่าเหตุผลของใครสำคัญกว่า
นายกรัฐมนตรีนั้นท่านอ้างเหตุเลยก็เอ้า
ก็มีคนไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ไปยื่นสารไม่ว่าจะเป็นสารรัฐมนูลหรือสารปกครอง
ก็เมื่อเรื่องเข้าไปอยู่ในกระบวนการนั้นแล้วเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นไม่ควรจะไปตอบกระทู้อะไรอีก
แล้วนายกยังเตือนด้วยว่าคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้มากเนี่ย
เป็นการชี้นำเป็นการก้าวล่วง
ฉะนั้นเมื่อเป็นไปตามขั้นตอนนี้แล้ว ท่านไม่
ไม่ประสงค์จะไปตอบกระทู้ หายไปสองนัดแล้วนะครับ
แต่ว่าฝ่ายค้านบอกว่าเหตุผลที่นายกอ้างว่า
เมื่อไปเข้ากระบวนการ ร้องเรียนแล้วเนี่ย

รอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งต่อไปที่ศาล

แล้วนายกบอกว่าไม่ต้องมาตอบ
ฝ่ายค้านบอกว่านายกเข้าใจตักกะนี้ผิด
เพราะการมาตอบกระทู้มาตอบเหมือนกับมาตอบตัวแทนของประชาชน
การที่สอสอมาทำหน้าที่แทนประชาชน
นายกต้องมาตอบคำถามแทนประชาชน
เพราะ เรื่องของกระทู้ถ้ามันบานปลายออกไปเนี่ยจะทำยังไง
ถ้าวันหนึ่งสารตัดสินว่าปมถวายสัตว์ไม่ครบจริง
ขัดรัฐมนูลจริง จะเป็นยังไง
ก็จะต้องมีปัญหาแน่นอน
ผมว่ารัฐบาลนี้ก็คงคิดอยู่เหมือนกันว่า

ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาทีหลัง
การลงมติคณะรัฐมนตรีไว้มาก
ถ้ามีปัญหาที่หลังก็แปลว่าที่ลงมติไว้เป็นโมคะ

คอรมอ มีมติแค่ออกมาเรื่องโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เท่านั้น
มติอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจ
มติอื่นๆ ที่จะผ่านคอรมอเพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญ
ดูเหมือนว่ายังไม่ออกมา
อันนี้หรือเปล่าที่ฝ่ายค้านบอกว่า ทำให้ประชาชนเสียประโยชน์
เพราะปัญหารอแก้ไขอยู่
ที่คอรมอไม่มีมติออกมาเพราะไปกังวลเรื่องนี้หรือเปล่า
นี่ประเด็นที่ฝ่ายค้านเขาบอกว่าอยากให้จบเร็ว
แล้วก็เมื่อเมื่อวานนี้ตอนเช้าเช้า ท่านได้เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ
ว่า แกนนำฝ่ายค้านทั้งเจ็ดพรรค
ธานชวนหลีกภัยแล้วเป็นการยื่นมติ
ขออภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
การอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติมาตรารัฐมนุนมาตราหนึ่งห้า
เขากำหนดว่าหนึ่งปียื่นอภิปราย
โดยอภิปรายทั่วไปในหนึ่งครั้งในรอบหนึ่งปี
อภิปรายไม่ไว้วางใจได้หนึ่งครั้ง
ฉะนั้นฝ่ายค้านเขาก็ใช้เรื่องนี้
ในการที่อภิปราย โดยไม่ลงมติเป็นการอภิปรายทั่วไป
มีนักข่าวไปถามว่าไม่เสียดายของเหรอ
ใช้สิทธิ์ที่ควรจะอภิปรายหนึ่งปี
แล้วมาใช้สิทธิ์กับเรื่องนี้เขาบอกเรื่องนี้สำคัญ
ไม่เสียดายเขาก็ใช้มาตราหนึ่งห้าสอง

ตอนนี้ก็คอยดูว่า
คอยดูว่าประธานชวน
จะบรรจุยัตติไปเรียงไว้ตรงไหน
ถ้าอยากให้มีอภิปรายกันด่วนก็บรรจุยัตติไว้ข้างหน้าข้างหน้าหน่อย
แต่ถ้าคิดว่าเรื่องนี้รอหน่อยได้
ก็ไปเรียงลำดับไว้ท้าย

ว่าเขาจะเปิดโอกาสให้อภิปรายกันได้เมื่อไหร่
ก็คงต้องถามไปทางฝ่ายรัฐบาลด้วย ต้องถามไปทางฝ่ายรัฐบาลด้วย
ว่ามีความพร้อมเมื่อไหร่
นี่เป็นประเด็นที่ อาจจะมองว่า สำคัญหรือไม่สำคัญ
แต่ว่าก็กำลังเป็นประเด็นร้อน

แล้วอย่าลืมนะครับว่าในช่วงที่ รัฐบาลมีเสียงปริ่มน้ำแบบนี้

ที่มีเสียงปริ่มน้ำแบบนี้เขาเปรียบเทียบกันว่า
มีอะไรขึ้นมานิดหน่อยก็พร้อมจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ได้
ไปรับเชื้ออะไรมานิดหน่อยคนทั่วไปไม่เป็นไร
เขาถึงเปรียบเทียบกับรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำยังไงครับ
เขาบอกว่าแค่แค่สอสอพักเล็กอย่างเดียว
นี่ก็ปวดหัวแล้วพักเล็กพักจิ๋วเนี่ย
ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า ราบรื่นกันไปได้
มีอยู่พักเดียวของคุณมงคลกิจที่ประกาศชัดเจนออกมา
อ้าวพรรคเดียวเสียงเดียว เขาลอยแพคุณมงคลกิจ
พักอื่นไปยังอยู่กับรัฐบาลไม่มีปัญหา
แต่คำถามก็คือว่าจะไม่มีปัญหาอย่างนี้ไปนานแค่ไหน
สัปดาห์ที่ผ่านมาจึงมีความชัดเจนว่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ จะเข้ามาคุมพรรคพลังประชารัฐเอง
เข้ามาในตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ จริงอยู่ครับ
ประธานยุทธศาสตร์เนี่ยในทางปฏิบัติไม่ใหญ่กว่า
หัวหน้าพักหรอก แต่ว่าในทางข้อเท็จจริง
หัวหน้าพักคุณอุตมะเลขาธิการพัก
คุณสนทิรัฐ เมื่อมาเจอกับคุณพลเอกประวิตร
ก็ต้องยอมรับว่า สภาพความเป็นจริงพลเอกประวิตร
คือผู้มาคุมทัพของพรรคพลังประชารัฐ
ก็คอยดูว่าจะเอาอยู่ไหม
ก็คอยดูว่าบารมีอย่างพลเอกประวิตร
จะคุมพักพลังประชารัฐได้ไหม
นี่ต้องน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง คนหาข่าวรุ่นผมเนี่ย
เคยได้ยิน นายพลคนสำคัญในกองทัพในอดีต
ยุ่งกับการเมือง ท่านเคยเปลยให้ฟังบอกโอ้ย
ตอนอยู่ในตำแหน่งคุมทหารเป็นแสนแสนคน
ยังไม่ปวดหัวเท่ากับมาจัดการกับพักการเมือง
ที่มีสอสอไม่กี่คน ประโยคอย่างนี้เคยได้ยินมาแล้ว
คราวนี้จะพิสูจน์อีกทีนึงว่า
พลเอกประวิตรวงสุวรรณเอาอยู่ไหม
กับความวุ่นวายหลายพักหลายมุ้งในพักพลังประชารัฐ
ซึ่งเดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็คุกกลุ่น
เดี๋ยวก็มีปัญหาเดี๋ยวก็สยบปัญหา